มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับข้าวแม่กันแล้วนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกๆ คือพี่เอก หนูหายและแขกรับเชิญจะชอบมากเป็นพิเศษ
เรียกว่ารอคอยตั้งแต่ต้นรายการกันเลยทีเดียว
เพราะจะได้มาล้อมวงชิมกับข้าวแม่กันแล้วฮะ
ซึ่งนอกจากจะได้ชิมกับข้าวอร่อยๆแล้วเนี่ย
ยังจะได้นั่งพูดคุยกันถึงความผูกพันกับคุณแม่อีกด้วย
ซึ่งแขกรับเชิญแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวความน่ารักความอบอุ่น
ความใกล้ชิดกับแม่มาแชร์ให้เราได้ฟังกันด้วยฮะ
เรียกว่าอิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มอุ่นไปตามๆกันเลยครับ
แต่ตอนนี้เราไปดูกันก่อนว่ากับข้าวแม่แต่ละจานที่จะได้ชิมเนี่ย
จะอร่อยถูกปากแซ่บถูกใจกันแค่ไหน

ฝนทานกับข้าวของแม่สองอย่างให้วิจารณ์หน่อย อะแม่เลี้ยงก่อน แม่อร่อยก็บอก อร่อยไปหนู เอ้ย ของ แม่ของแม่ นะคะก็จะ
ออกในแนวเป็นภาคกลางมีส่วนผสมของกะทิ
รสชาติเนี่ย จะออกเป็นนัวๆแล้วก็จะมันๆหน่อย อืม

ชาติของทางปากใต้จะออกแนวชัดเจนจัดจ้าน

ซึ่งอีสานก็กินจัดจ้านเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใกล้เคียงกับที่ บ้านแล้วถ้า ถ้ารสชาติ
เอาใกล้เคียงที่บ้านรสชาติจันนี้จะใกล้เคียงกับที่บ้าน
เอาเลยเป็นยังไงรสชาติกับเส้นสับหกเฮสเตร

หมูผัดเคยผมการันตีเลยว่า อร่อยจริงๆ ซีอิ๊วก็ แล้วก็

แต่พอมากินแกงเขียวหวานปกติชอบเป็นทางเขียวหวานอยู่แล้ว

อะไรที่ใกล้รสชาติที่ว่าแม่แม่บุโกะทำมากที่สุดล่ะ
เอาตรงๆไม่ได้ตอแหลนะ พี่ สองเมนูเลย อ่า อ่า จ้ะจ้ะอ๋อ

มันไม่เหมือนที่เราไปกินที่อื่นเนาะ ใช่

คือที่อื่นเนี่ยเหมือน เหมือนเขาปรุงรส มาหนูเอาไป
แบบได้กลิ่นน้ำปลาน้ำตาลอย่างเงี้ย
อืม อันนี้มือคือคือเป็นแกงส้ม ที่ กินกิน พริกแกง จริง กลิ่น แกงกลิ่นเครื่องเครื่องแกงอะอ่า

คือเขาจะแบบเขาจะคำนวณตามในอะไรของเขา

ทาง แม่เรียง แม่เรียง

เห็นว่าปูกันไปปูกันมาทะเลาะกันตีกันอยู่
ไปแกล้งกันอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ดำมันไม่แตกเอาไปเติมน้ำบ้างอะไรบ้าง
แล้วใส่ซีอิ๊วแล้วก็บีบกันเหมือนกับว่าบีบซอสเลย อืม
แต่ออกมาแล้วอร่อย ไม่ น่าเชื่อเลยแม่ แล้วเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ตลอด อืม
เมนูไหนที่ใกล้บ้านใกล้ครอบครัวหยวนที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นนุ่นนะ

แล้วของบ้านเราก็เต้าหู้พวงพวงคนจีนชอบกินเต้าหู้เป็นพวงพวง ใช่ใช่
ถ้าพูดถึงเมนูสองอย่างเนี่ยอันไหนใกล้เคียงกับที่บ้านโกะมากที่สุด
นู่นอยู่แล้ว แต่มันอร่อยตรงไหนรู้ป่ะ คือพริก แกงเนี่ย เคย กินน้ำ จิ้มน้ำจิ้ม
เพราะว่าการตำเนี่ยน้ำมันระเหยมันทำให้หอม
ปั่นมาละเอียดแต่มันไม่มีน้ำมันออกมา
หอมระเหยจากมะกรูดพริกข่ามันออกมา

พอกินแล้วมันมีความรู้สึกว่าเป็นน้ำพริกที่มันๆ
ใช่ เพราะมันมันม่วงหัวครก

หนูว่านะ รสชาติที่มันออกมามันจะแบบ อร่อย
เมื่อกี้เราใส่มะนาวไปนิดนึงมันก็จะมี อืม

อืม อืมอืม อืมมีความหวาน ของน้ำ กะทิ ที่ปรุงไปแล้วมีบีบมะนาวที่เป็นเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม อืมอืม

ที่ทำให้รู้ว่ามันเป็นของคาวก็คือกุ้งแห้ง
แต่พอกุ้งแห้งมาตัดกันกับ มาตัดกันกับสับปะรด
อันนี้คือเป็นน้ำยาปลา ทูนะครับท่านผู้ชมครับไม่ค่อย เผ็ด
เข้มข้นดีนะคะ คือหนูชอบที่แบบว่ากินไปแล้วมัน
มันรู้สึกถึงเนื้อปลา
มีถั่วมันทำให้ความมันเพิ่ม ขึ้น อืม

มะม่วงหิมพานต์ผัดมะม่วงหิมพานต์ไก่นะ
ไม่ว่าแม่ทำร้านทำหรือใคร ทำมันจะ มีความต่างอืม อืม

ไอเนี้ยเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ปลาแม่น้ำชีเนี่ย อ่า

รสชาติมันไงมันมันใกล้เคียงกันมากอะ
ถ้าปลาขยงนะ ตักตัวใครตัวมันแล้วก็เราต้อง

พี่เอก หนูไฮและแขกรับเชิญทุกคนที่มาในรายการ
ไม่ได้แค่ชิมนะครับ แต่เรียกว่ากินกันจนอิ่มพุงกางกันไปเลย
แถมขอห่อกลับบ้านไปฝากคุณแม่ที่บ้านอีกด้วย โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วก็
ปลื้มอกปลื้มใจแทนแม่เรียงกับแม่เล้งนะ คราวนี้เราลองไปคุยกับแขกรับเชิญ
แต่ละคนกันหน่อยดีกว่าครับว่ามาได้เห็นบรรยากาศความอบอุ่นบนโต๊ะอาหารแบบนี้
แล้วคิดถึงแม่กันแค่ไหนที่สำคัญแต่ละบ้าน
เขามีวิธีแสดงความรักกับคุณแม่ยังไงบ้าง ไปฟังกันเลย
เห็นว่านุ้ยเนี่ยจริงๆเป็นคนติดแม่มาก
มากๆพี่ แม่ต้องอุ้มตลอดเวลา ไปไหนก็จะแบบเดินพันแม่ไปหมดเลยตอนเด็ก ติดขนาดไหน อืม
จนแบบเข้าเรียนแล้วก็ มัธยมก็ยังโดดเรียนกลับบ้าน

แล้วอะถ้าเกิดแม่เป็นแม่แม่ดุกว่าพ่อแล้ววิธีการแสดงความรัก
อย่างพี่ฮายเนี่ยเขารักแม่เขาก็กอดแม่พี่เอกรักแม่พี่ก็หยอกหยอกค่ะ
พี่เนี่ยหยอก อำแม่ แล้วหนูว่าวิธีการแสดงออกความรักแม่ทำยังไง เป็น ค่ะ
ก็อำแม่เหมือนกันค่ะหยอกแม่อำแม่หลอกแม่ให้หัวเราะ
คือเราอยากให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
แล้วฝนเนี่ยจะเป็นคนที่อิจฉาคนที่ได้อยู่กับ

แล้วบอกว่าจะมา อยู่กับลูกฝนแล้วโหดมาก

โกรธพ่อมาก มาอยู่ได้สามวัน อืม

แม่เป็นห่วงเป็ดเป็นห่วงไก่
เราก็บอกไม่ต้องห่วงเป็ดห่วงไก่เดี๋ยวจะ จัดการเดี๋ยวให้น้องดูแลให้
พอวันที่เจ็ดอะค่ะร้องไห้

ปกตินี่ทานฝีมือคุณแม่บ่อยปะ

แต่พอเริ่มโตอะออกมาอยู่ที่บอกค่ะไม่ค่อยทาน

พอเริ่มโตก็กลับทำให้แม่ทานบ้าง

แต่ว่าตอนหลังๆคงกินเยอะเป็น กรรมพันธุ์น่ะ ปึ๊บอืม

หนูเนี่ยเคยเป็นลูกมือแม่ตั้งแต่เ

ข้าวที่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าไปกินยังไงอะไรยังไงก็ตามแต่

ก็รู้สึกรักคุณแม่เพิ่มขึ้นไหม เออ

แม่ชอบพูดให้ฟัง เราไม่รู้หรอกว่าไม่เข้าใจอะว่ามัน เหนื่อยขนาดไหนค่ะ อืม
ทุกวันนี้เข้าใจ ทุกวันนี้รู้เลยพอมีลูกว่าแบบ
นี่ขนาดลูกแค่ยังไม่ถึงขวบเลยเรายังรู้สึกว่า
โหการที่ลูกจะโตมาได้ถึงแค่เนี้ย มันเหนื่อยขนาดเนี้ย อืมอืม
เข้าใจแม่ว่าแม่ต้องแบบผ่านอะไรมาเยอะมาก
แต่แม่บอกว่าตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยแม่ไม่เคยแบบหมดห่วงเลยว่าแบบ
ไม่ห่วงลูกอะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเรา ไม่เคยเข้าใจจนวันนี้มีลูกแล้วเข้าใจว่า อืม
จริงด้วยเนี่ยแค่ออกมาทำงานยังนั่งนึกว่าลูกโอเคเปล่าลูกทำอะไรอยู่
ผมนี่ เหมือนกันเลยครับ คือ ตอนเด็กเนี่ยซนมาก
นทำนู่นทำนี่แล้วมีชีวิตเป็นของตัวเองสูงมาก ตอนนั้นเขาก็บอกว่ารู้ไหม
ไม่ได้หลับหรอกกว่าจะกลับมาบ้านก่อนจะถึงบ้านเนี่ยเราไม่ได้พ่อไม่ได้นอนหรอก
เราก็นอนไปสิมันจะเป็น อะไรไป ไม่ต้องห่วงหรอกนะนอนเถอะ ถึงวันนี้ เออ เออเออ
เออจริง พอลูกเราป่วยหน่อยนะ เอ๊ะจะ ตื่นหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่า ต้องนอนคน เดียว
วิธีการเลี้ยงลูกเขา ใช่ รู้แล้ว รู้แล้วว่าทีเนี้ยว่าความห่วงใย
ความเป็นเส้นเส้นใยของชีวิต ความเป็นผูกพันอะไรต่างๆของคุณแม่ มาก ใช่
และคุณพ่อที่มีกับเราเนี่ย มันไม่มีอะไรมาเทียบได้ คุณพ่อ สูงมากครับ ใช่ ไม่
ไม่มีอะไรมาเทียบ ได้เลยไม่มี เลยครับเอ่อทุกครั้งที่เราอยากได้อะไร
เขาเหนื่อยขนาดไหนแต่ก่อน เราไม่รู้ ตอนนี้เรารู้แล้ว พอเรามีบ้านอืมอืมอืม
มีภาระมีรถมีลูกมีภรรยามีครอบครัวทุกคนต้องเลี้ยงดูเฮ้ย
เรารู้แล้วว่า มันยากขนาดไหน การ ครับ หยวนจ๋า จริงๆลูกผู้ชายเนี่ย
ส่วนใหญ่จะสนิทกับแม่ หยวนนี่สนิทกับแม่ในระดับไหน ครับผม โอ้โห
ทุกวันนี้คุณแม่ผมเข้าห้องน้ำไม่ปิดประตูอะ เปิดให้ ดู อื ม
เราก็อ้าวแม่อ้าวเหรอเออเอาลูกไปทำงานก่อนนะครับ
คือจริงๆคือสนิทกันมาก คือผมแก้ผ้าได้ไม่เป็นไร
แม่เขาก็เออลูกฉันเหมือนกันไม่มีปัญหา
แต่ว่าเขาจะมีแบบที่จะทำเป็นประจำพิเศษ
ที่ทำตลอดเวลาเลยคืออาบน้ำล้างเท้าแม่
แล้วก็จะดื่มน้ำล้างเท้าแม่
และก่อนออกจากบ้านเข้าบ้านทุกวันจะต้องกราบเท้าแม่ก่อนทุกครั้ง

บุคลิกของหยวนกับการกระทำกับแม่มันจะมีแบบ นี้ด้วยอะ อ๋อ
คือพระท่านก็บอกว่าเนี่ยน้ำล้างเท้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ไม่เท่าน้ำล้างเท้าแม่เราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์สุด แล้ว เออ เออ

ก็เราเหลือคนเดียวแล้วพี่ คือถ้ามีเวลาปั๊บโก้ต้องอยู่กับแม่ทันทีเลย อ่าฮะเออ มีเวลาก็แวะมา หอมแก้มบอกรักกัน

เนี่ยเหนื่อยกายไม่เป็นไรกลับบ้านมาเห็นแม่มีรอยยิ้ม
เอ้ย แม่ไม่เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้สบายใจ

แม่เองเนี่ยไม่ใช่เป็นแม่ธรรมดา
แม่เกิดทรัพย์สมบัติของบันเทิง

รักพี่ก๊กไม่ได้ต่างไปจากที่แม่รัก

อะไรนักหนา หนา อะไรหนา โอ้

เห็นเวลาทับทิมไปไหนแม่ก็ไปด้วยไปด้วยตลอด
ด้วยค่ะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เอ่อ
ก็ด้วยความที่ว่าเราแบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คลอดก็คือเลี้ยงด
กันมาแล้วก็พอ เข้าโรงเรียนอนุบาลก็คือรับส่งรับส่งตลอด อ๋อ
จนปัจจุบันนี้ก็คือไปกองถ่าย
ตกลงใครขาดใครไม่ได้แม่ขาดลูกไม่ได้หรือลูกขาดแม่ไม่ได้
หรือว่าทั้งคู่มั้งคะ
ก็คือพอคิดถึงตัวเองว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว แม่บอกอาบน้ำยังอาบพร้อมกันเลย ฮะ

จริงๆตอนนี้นะคะ เวลาไปไหนไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเนี่ยทีหลังถ้าคิวทับทิมไม่ว่างนะ
เอาแม่เข้าแทนเลย หน้าเหมือนกันไงคะ แทนแบบกัน ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ หน้าเหมือน มาก เออ อันนั้นก็ไม่
ธรรมดาพี่ เอกเคยถามว่าหนูเวลาพี่เอก อันนี้ก็ เหมือน
แก่ตัวเนี่ยพี่เอกจะเหมือนใครอะก็เลยบอกว่า จะมาถามทำไมอืม อยู่ติดติด
กัน คือไม่ต้องแก่หรอกตอนนี้ก็เหมือนแล้วอันนี้เหมือนไหมล่ะ ก็เหมือนไหม เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนไหม โอ้โห วันนี้เรียกว่าเราจัดเต็มให้
คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักความอบอุ่น ความสัมพันธ์ของแม่กับลูกที่มีกับข้าวแม่

อาหารของทุกบ้านนะที่สำคัญเนี่ยแขกรับเชิญ
ทุกคนที่มาร่วมรายการของเรา นอกจากจะได
อิ่มท้องแล้ว ยังได้เคล็ดลับก้นครัวจากแม่

เราวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วกลับมาพบ
กันใหม่อาทิตย์หน้า เวลาดีๆห้าโมงเย็นแบบนี้ ขอขอบคุณซอสไฮนะครับสวัส
ดีครับ เอาคางคกทาแป้งจริงเหรอ จริงๆแล้วตอนนี้ไปไหนหมดแล้วคางคก ก็มี

ทั้งสองทั้งสอง ทั้งสอง อย่าอย่า

ใครวะ เดี๋ยวอย่าอะไรกับเขานะ
โปรดติดตามตอนต่อไป